คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของโควิดสิบเก้าเรื่องสำคัญมากนะคะ
โดยเฉพาะเราได้เห็นตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวันเนี่ย
ทำนิวไฮทุกวันเลยจริงตัวเลขขึ้นให้หน้าจอตรงนี้นะคะ
แล้วตอนนี้เราได้เห็นปัญหาว่าผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเสียชีวิตคาบ้าน
หลายรายมากแล้ว หลายรายมากแล้วมาดูกรณีนี้เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมารายวันจริงๆค่ะ
ตำรวจสน.หนองแขมอาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงได้รับแจ้งว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
เสียชีวิตคาบ้านสองรายค่ะ เสียชีวิตอยู่สองรายในบ้านนะคะ
และมีผู้ป่วยรอการ ช่วยเหลืออีกหนึ่งคน บ้านหลังนี้เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้น ซอยเพชรเกษม เจ็ดสิบเจ็ดทับเจ็ด นะคะจะเปิดประตูหน้าครับ
เขตน้องแขมอะค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยนะคะพบศพผู้หญิงอายุหกสิบเก้า เสียชีวิตอยู่หน้าห้องน้ำ
ในบ้านมีอีกศพหนึ่งเป็นผู้ชายอายุหกสิบแปดสภาพเปลือยกายนั่งเสียชีวิตอยู่บนโถชักโครกค่ะ
พอเจ้าหน้าที่เดินเข้าไปอีกมีผู้ชายอีกคนนึง
นั่งหมดแรงอยู่บนโต๊ะมานั่ง
ชื่อว่านายวิเชียนอายุ๕๐
ก็เป็นผู้ป่วยที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่อีกหนึ่งคนค่ะ
มีแค่นี้ใช่ไหม ครับครับครับ มี ตอนนี้ป่วยรู้รู้ว่าตัวเองป่วยไหม

เมื่อวานนี้ก็ยังมีสติอยู่นะครับ

อืมแต่เราก็ยังพอลุกเดินไหวไหม

ทีมข่าวได้ถามหลานของผู้เสียชีวิตนะคะ
นางสาวอภิญญาก็เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้
คุณตาคุณยายอยู่ด้วยกันก็อยู่กันสามคน
กรกฎาคมเธอพาคุณยายไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
แล้วพาคุณยายกลับมาบ้าน
ตอนกลางคืนคุณยายโทรไปบอกว่ารู้สึกไม่สบายตัวร้อน
หลานสาวบอกว่าสงสัยเป็นอาการข้างเคียงหลังจากฉีดวัคซีนละมั้ง
แต่กลายเป็นว่าคุณยายก็ป่วยต่อเนื่องมาหลายวันเลยนะคะ
หลังจากนั้นคนในบ้านคนอื่นเริ่มมีอาการเหมือนกัน
ไข้สูงตัวร้อนแล้วก็เหนื่อยง่าย
ทีนี้ค่ะเมื่อวานหลานสาวก็ไปซื้อ
มาตรวจให้คุณยายแล้วก็รู้ผลว่าติดโควิดสิบเก้า
พยายามประสานโรงพยาบาลนะคะ

ก็ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนตอบรับในการรับตัวไปเพื่อรักษา
แล้วเช้าวันนี้หลานสาวบอกว่าก็มาหาตั้งใจจะมาเยี่ยม
แต่กลายเป็นว่าไม่มีเสียงตอบกลับมาจากในบ้านเลย
พอเข้ามาโอ้โหคุณยายนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น

ครอบครัวติดใจแบบนี้นะคะ
สงสัยว่าเอ๊ะมันเกี่ยวเนื่องกับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าด้วยหรือไม่
เพราะฉีดวัคซีนยี่สิบสามกรกฎาคมแล้วป่วยยาวเลย
มาตลอดจนเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วป่วยแล้วตรวจเองแบบแอนติเจนเทส
กลายเป็นว่าติดโควิดสิบเก้าแบบนี้ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงอันไหนมันมาก่อนมา หลังยัง ไง สุดยอดเลย
เราให้คุณผู้ชมเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ
สำหรับกรณีการเสียชีวิตที่บ้านหรือรักษาตัวอยู่ที่บ้าน
ถ้าผู้ป่วยทำประกันโควิดสิบเก้าเอาไว้
สามารถยื่นเรื่องเคลมประกันได้เลย

ปรับเกณฑ์การจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนประกันภัยโควิด สิบเก้า
เพื่อเพิ่มผลประโยชน์และอำนวยความสะดวกให้กับผู้เอาประกันภัยนะคะ
สำหรับผู้ป่วยที่ตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า
อนุโลมการจ่ายค่าสินใหม่โดยไม่ต้องรอใบรับรองแพทย์ค่ะ
ขอแค่มีใบตรวจโควิดสิบเก้าอะค่ะเป็นใบที่ได้รับการรับรองอะค่ะ
กรณีผู้ป่วยโควิดอาการโคม่าเข้าขั้นระยะสุดท้าย
ระบบประสาทล้มเหลวจนเสียชีวิตนอกสถานพยาบาล
หมายความว่าก็รวมถึงคนที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
กัน ขยายความคุ้มครองให้
ทางพื้นที่ของตัวเองทางชุมชนน่ะนะคะก็ทางบริษัทประกันอนุโลมจ่ายค่า
รักษาพยาบาลที่ได้จ่ายจริงในขอบเขตการรักษาพยาบาลแบบผู้ป่วยนอก
แต่ไม่เกินวงเงินคุ้มครองที่ระบุไว้ค่ะ